คุณผู้ชมค่ะไปดูอีกหนึ่งจุดที่ถือว่าได้รับผลกระทบจากพายุลูกนี้
ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะก็คือที่จังหวัดสุราธานีที่เกาะสมุยนั่นเองนะคะ
ตอนนี้น่าจะเป็นข่าวดีแล้วนะคะเพราะว่าผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานเข้ามานะคะว่าล่าสุดฝนหยุดตกแล้ว
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ตกหนักตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็พายุค่อนข้างแรงด้วยนะคะ
ติดตามบรรยากาศได้จากคุณระวีการแก้ววิจิตรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากพื้นที่เกาะสมุยสุราชเชิญค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิฉันยังคงปักหลัก
ยืนรายงานสดอยู่ในพื้นที่ของเกาะสมุยจังหวัดสุราชธานีนะคะ
หลังจากที่ตลอดทั้งวันนี้เราก็ได้เกาะติดบรรยากาศมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
และณเวลานี้เวลาประมาณห้าโมงกว่านะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่า
ตอนนี้นะคะฝนเริ่มหยุดตกนะคะแต่ว่าก็มีบางส่วนที่โปรยปลายลงมา
แตกต่างจากช่วงเมื่อกลางวันจนถึงบ่ายนะคะที่มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่น่าตกใจนะเวลานี้คือคุณผู้ชมจะเห็นว่า
กำลังลมนะคะของคลื่นลมนั้นมีกำลังแรงมากเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งบริเวณนี้ที่ที่ฉันยืนอยู่ก็คือเป็นพื้นที่ของตลาดหัวถนนนะคะ
ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับชายฝั่งทะเลนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศด้านหลังกันว่า
บริเวณพื้นที่ตรงนี้นะคะมีอะไรกันบ้างนะคะ
ด้านหลังของดิฉันนะคะทางขวามือคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นเลยว่า
ตรงนี้นะคะด้านหลังเป็นภูเขาที่มีชื่อเรียกว่า
เขาหินงูนะคะแล้วก็เป็นชื่อของวัดแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บนเขาแห่งนี้ด้วย
ชาวบ้านบอกว่าตรงนี้ก็เป็นศักดิ์สิทธิ์ที่ขออภัยค่ะ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองพื้นที่บริเวณนี้อยู่
แต่ว่าด้านบนจะเห็นว่าบนเขานะคะมีเมฆก่อตัวแล้วก็กำลังเกิดฝนตกลงมาในพื้นที่นะคะ
ส่วนบ้านเรือด้านล่างนะคะจะเห็นว่าเป็นบ้านเรือนะคะ
ที่ตอนนี้เนี่ยชาวบ้านก็ได้อบพยพกันไปบางส่วนแล้วนะคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ของตลาดหัวถนนนะคะ
แล้วก็มีด้านหน้าของตัวบ้านเนี่ยจะเปิดเป็นร้านค้านะคะ
แต่ว่าด้านหลังเนี่ยจะติดกับทะเลซึ่งตอนนี้ด้านหลังก็จะเห็นว่า
ไม่มีประชาชนนะคะอยู่แล้วนะคะส่วนใหญ่ก็จะทิ้งเอ่อ
ให้บ้านเนี่ยนะคะเป็นที่โล่งแล้วก็พยายามขนของที่ไม่จำเป็นออกไป
รวมไปถึงเดินทางอพยพออกไปอยู่ที่สูงนะคะส่วนคลื่นลมทะเล อีกฝั่งนึงนะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นชัดเจนนะคะว่าพื้นที่ตรงนี้สามารถมองเห็นทะเลนะคะ
ที่กำลังซัดคลื่นเข้าฝั่งนะคะของเกาะสมุยค่ะ
ตรงนี้จะเห็นแบบร้อยแปดสิบองศามีบางส่วนนะคะ
ทางด้านซ้ายมือของคุณผู้ชมนะคะที่ที่เอ่อ
จะเห็นว่ามีบางส่วนที่มีเรือจอดอยู่ด้วยนะคะแต่ว่า
จอดไว้เทียบท่าเพื่อป้องกันอันตรายส่วนไกลไกลออกไปนะคะ
จะให้ดูทางฝั่งนู้นนะคะจะมีคลื่นลมที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามา
คลื่นคลื่นที่มีสีขาวที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะกำลังซัดเข้าฝั่ง
แล้วก็เป็นแนวเรียงยาวแบบนั้นนะคะจากการสำรวจของทีมข่าว
แล้วก็สอบถามชาวบ้านในพื้นที่เราก็ทราบนะคะว่า
กำลังคลื่นที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาเป็นแนวยาวนะคะลักษณะนั้นคือ
คลื่นกำลังกระทบกับปากการังธรรมชาตินะคะซึ่งเป็นปากการังที่อยู่นอก
ชายฝั่งออกไปแล้วก็เกิดขึ้นตามธรรมชาติบนเกาะสมุยดังนั้นถ้าคลื่นเข้ามาแล้ว
กระทบกับประการังธรรมชาตินะคะก็จะทำให้ชาวบ้านที่อยู่บนเกาะสมุยเนี่ย
เห็นว่าคลื่นมีกำลังแรงมากหรือเปล่านะคะ ส่วนทางขวามือของดิฉันนะคะ
คุณผู้ชมค่ะก็จะเห็นว่ามีประชาชนบางส่วนที่เดินทางออกมาดูคลื่นลมทะเลนะคะ
เพราะว่าจุดนี้สามารถดูคลื่นลมทะเลได้ร้อยแปดสิบองศาเลยทีเดียวเดี๋ยวเราลองมาคุยกับชาวบ้านกันนะคะ
ว่าวันนี้หลังจากที่เขาเห็นคลื่นลมทะเลนะคะเขาจะรู้สึกยังไงบ้างนะคะ
ค่ะคุณพี่คะสวัสดีค่ะ ขอสอบถามนิดนึงค่ะเป็นคนที่อาศัยอยู่บนเกาะสมุยนานแล้วเนาะ
กี่ปีแล้วคะครับสามสิบกว่าปีแล้วครับอืมแล้วจากการสังเกตการณ์แล้วก็มาดูคลื่นลมวันนี้
สถานการณ์น่าเป็นห่วงไหมก็น่าเป็นห่วงอยู่ครับใหญ่มากเลยตอนนี้อืม
ที่สิ่งที่เรามาประเมินแล้วก็เห็นตรงหน้าตอนนี้ค่ะเรากังวลไหมแล้วก็เป็นคลื่นลมทะเลที่มีความแรงหรือเปล่าคะ
ในฐานะชาวเลที่อยู่อยู่บนเกาะสมุยแรงแรงมากครับแรงมากแต่แต่ช่วงนี้มันน้ำมันลงหน่อย
มันก็เลยดูเบาไปนิดนึงอืมค่ะครับแล้วเอ่อจากจากสถานการณ์เรื่องของที่
ฝนตกตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าจนถึงตอนนี้แล้วก็มีลมแรงมากมันน่ากลัวไหมคะ
ชาวบ้านในพื้นที่พูดกันว่ายังไงบ้างชาวบ้านก็ไม่เคยเจอเขาก็กลับออกไปอพยพกันก็หลายคนนะ
ทุกอย่างกระทบหมด ครับแต่ตอนนี้ที่ที่หายกังวลก็คือว่าน้ำลดลง
ครับผมอืมเห็นได้ชัดเจนเลยใช่ไหมคะเห็นได้ชัดเจน
ครับลดลงครับพอน้ำลงมันก็ขึ้นก็เบาลงไปหน่อยเพราะว่ามัน
อยู่ด้านนอกค่ะครับอืมแล้วทางเราได้เตรียมรับมือ
ยังไงบ้างคะชาวบ้านในตลาดหัวถนน ก็เตรียม ฟังข่าวแล้วก็
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณคุณพี่มากนะคะขอบคุณค่ะนั่นก็เป็นเสียงของชาวบ้านนะคะ
ที่เดินทางออกมาสำรวจคลื่นลมทะเลนะคะบนเกาะสมุยแห่งนี้นะคะ
ซึ่งณขณะนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าสภาพอากาศเนี่ยนะคะ
คือมีฝนแล้วก็สลับกับลมแรงมากเลยทีเดียวนะคะ
สังเกตจากเสื้อกลุ่มของดิฉันนี้นะคะก็คือว่าคุณผู้ชมจะเห็นได้เลยว่า
กำลังลมมีความแรงแค่ไหนนะคะเดี๋ยวให้ไปดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมค่ะทางนี้นะคะก็จะเห็นชัดเจนเหมือนกันนะคะ
ร้อยแปดสิบองศาเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะตรงนี้นะคะ
ชาวบ้านบอกว่า ชาวเรือนะคะมาทำการขุดไว้เพื่อที่จะเป็นที่จอดเรือทอดสมอนะคะ
ปกติก็จะมีเรือจอดอยู่บริเวณนี้เยอะพอสมควรนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ถูกเคลื่อนย้ายออกไปบนฝั่งนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ซึ่ง หลังจากนี้นะคะชาวบ้านบนเกาะสมุยเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ
หลังจากที่เราสำรวจตั้งแต่ช่วงเช้ากลางวันแล้วก็จนถึงช่วงเย็นตอนนี้นะคะ
หลายคนก็ตื่นตัวแล้วก็มีการเตรียมรับมือกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็ทีมข่าวก็ยังเกาะติดสภาพอากาศนะคะหลังจากที่ทราบว่าตอนนี้นะคะ
มีพายุปลาบึกนะคะกำลังเคลื่อนตัวเข้าไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งกำลังความเร็วลมนะคะก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
ยังไงก็ฝากให้คุณผู้ชมนะคะติดตามการรายงานสด
การจับตาดูพายุปลาบึกนะคะว่าจะมีการเคลื่อนตัว
แล้วก็มีผลกระทบอะไรเกิดขึ้นกับประชาชนในพื้นที่เสี่ยงนี้บ้างนะคะ
ยังไงทีมข่าวก็จะรายงานกลับไปยังสถานีตลอดช่วงข่าวเลยทีเดียวค่ะ
นี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นบนเกาะสมุยระวิการแก้วิจิตรายงานจากเกาะสมุย

ขอบคุณคุณระวิการแก้ววิจิตรแล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นได้จากสภาพเสื้อกันฝนนะ
คือลมค่อนข้างแรงนะคะมันปลิวตลอดเวลา
แล้วก็หมวกต้องจับไว้ตลอดเวลานะคะ
เพราะถ้าเกิดว่าปล่อยไว้อาจจะปลิวไปได้
นี่คือสภาพแล้วก็สถานการณ์ล่าสุด